ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะที่พระนครศรีอยุธยามีแก๊งวัยรุ่นเนี่ยเขาบุกไปถล่มบ้านของกิ๊กของแฟนสาวของเขา
กิ๊กของแฟน อืม อ่าใช่ เขาก็แหมกล่าวว่าไปยิงถล่มเขาเลยอะนะปรากฏว่าไปถึงเนี่ยไปยิงเขาบาดเจ็บนะฮะและสุดท้ายฮะไปบ้านผิดหลังครับ ยิงผิดคนด้วยนะฮะ ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อืม อ้าวถล่มผิดหลัง โอ้ย
มามีปืนอย่าออกมามีปืน ทุกคนมีปืนหมดเลย
กูบอกแล้วว่าเดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวมันต้องมากูบอกว่าเดี๋ยวมันต้องมา
นี่คือทางคุณธนวัลสนใจนะครับ
เป็นเจ้าของบ้านเป็นผู้เสียหายด้วยนะครับ

เธอก็ถ่ายคลิปเอาไว้ช่วงที่มีกลุ่มผู้ชายนะ

ไม่ต่ำกว่าหกคนขี่จักรยานยนต์มาจอดริมถนนหน้าบ้าน
ที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรียุธยานู่นเห็นไหมฮะ เราทำชื่อไว้ให้หมดแล้วเดี๋ยวค่อยดูไปนะครับ
ถือปงถือปืนมาด้วยนะครับแล้วใช้ปืนยิงถล่มคู่อริ
ซึ่งยิงผิดบ้านนะฮะกระสุนเนี่ยโดนนายสำเริง
ตอนเข้าไปแย่งปืนบาดเจ็บอีกคนนึงชื่อนายนพดลถูกยิงกระสุนเข้าศีรษะเจ็บสาหัสนะครับ
นพดลนี่โดนตอนที่จะเข้าไปช่วยสำเริงนะครับญาติญาติก็ช่วยกันหาม
นำนายนพดล ขึ้นรถเพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะเพราะว่าเจ็บกระสุนเข้าศีรษะเลยนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้เราส่งคุณออสซี่ดลวี
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคุณธนวัลเจ้าของคลิป
บอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์มาสี่คัน
มาถึงที่บ้านเนี่ยมาถามหาคนชื่อใหม่ พร้อมกับเอารูปให้ดู
คนในบ้านก็บอกไม่มี ที่บ้านไม่มีคนชื่อนี้ใหม่นี่ไม่มีไม่ได้อยู่บ้านนี้
ถ้าที่บ้านเนี่ย ถ้าถ้ามีหลานชายอันนี้คือใหม่นัทพลนะ
เป็นคู่กรณีผู้ก่อเหตุนะฮะแต่ที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
ที่ถูกยิงเนี่ยเขาบอกเขามีหลานชายเหมือนกัน
ชื่อใหม่เหมือนกันแต่ไม่ใช่คนเดียวกับในรูป
คนก่อเหตุบุกมาแล้วผู้ก่อเหตุก็กลับไป

ก็เลยให้ญาติเนี่ยไปแจ้งตำรวจไว้ก่อนนะ
แจ้งตำรวจเสร็จตำรวจยังไม่ทันมาถึงเลยฮะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุย้อนกลับมาอีกรอบนึง
รอบนี้มาตะโกนข่มขู่นะฮะ จนคนเจ็บสองคนเนี่ย
เขาได้ยินเสียงโวยวายอยู่หน้าบ้านเขาก็ออกไปดู
สุดท้ายถูกยิงนะฮะคนหนึ่งบาดเจ็บอีกคนนึงเจ็บสาหัส
กูบอกแล้วว่าเดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวมันต้องมา
มันเสียงมันชุลมุนวุ่นวายเอาง่ายว่าคือใจเราเนี่ยไม่ได้มาฟังตองด่าหรอก
เราอะคือต้องการให้ตำรวจมาให้เร็วที่สุดเพราะยังไงมันต้องยิงกันแน่
อืม ซึ่งหลานชายเนี่ยน้องชายเราเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้จะเดินออกมาดูว่ามันใช่ออกมาห้ามออกมาดู
ครับ แล้วหลานหลานคุณพี่เนี่ยกับผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยมีปัญหาทะเลาะวิวาท
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน คนบ้านนี้ไม่ได้รู้จักกับสี่คนนี้ และคนที่ชื่อใหม่หลานเราก็ไม่ใช่ใหม่ที่มันมาตาม
ส่วนบ้านหลังเกิดเหตุนะครับที่คุณออสซี่ลงพื้นที่ไป
มีร่องรอยความเสียหายจากคมกระสุนนะฮะ ที่บานหน้าต่างไม้ด้วยที่ฝาบ้านด้วย
หลังคารถมิซูบิชิสีแดงที่จอดอยู่หน้าบ้านด้วย
ชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เพื่อจะเก็บหลักฐานเอาไว้ก่อน สุดท้ายเราได้เจอกับใหม่นะ
ใหม่อายุสามสิบเอ็ดปีชื่อจริงชื่อธิวา
ใหม่เนี่ยเป็นหลานชายเจ้าของบ้านหลังที่ถูกยิงถล่ม
ใหม่บอกว่าตัวผมเนี่ยทำงานแล้วก็พักอยู่ที่นครปฐม
ไปทำงานนครปฐมได้สองเดือนแล้วเมื่อเช้าคนที่บ้านโทรมาบอก
ว่าตัวผมเนี่ยไปจีบผู้หญิงไปจีบแฟนเขาจนเขาตามเอาเรื่องหรือเปล่า
รีบลางานเดินทางกลับมาที่บ้านที่อยุธยา ระหว่างทางเนี่ยที่บ้านก็โทรมาบอก
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมารอบแรกเนี่ยตอนนี้ย้อนมาอีกรอบนึงแล้วนะ ค่ะ
มายิงถล่มใส่บ้านญาติเจ็บไปสองคน
ทั้งทั้งที่พยายามอธิบายแล้วว่าหลานชายที่ชื่อใหม่เนี่ย
มันคนละคนกับในรูปที่กลุ่มผู้ก่อเหตุเอามาให้ดู ตัวใหม่
เนี่ยนะฮะใหม่ที่วาเนี่ยบอกว่าตัวเขาเนี่ยกับตัวของคนชื่อใหม่
ที่เป็นคนในนี่คนต้นเรื่องอะใหม่นัทพลที่ฝั่งมือยิงเขามาตามหาเนี่ย
คนละใหม่เลยเนี่ย โอ้ยตายตาย แล้วไม่รู้จักกันด้วย เคยเจอกัน
มากสุดก็คือขี่จักรยานยนต์สวนกัน โอ้โห พยักหน้าให้กัน นี่เอาความมั่นใจ
ตรงไหนมาคะเนี่ย เพราะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
มันยังไงคุณรัชพรดูสิเมื่อสักครู่นี้
แล้วนี่ยังไงล่ะมองหน้ากันอะเอายังไง
ใหม่นัทพลกับอีกใหม่หนึ่งที่ผู้ก่อเหตุเขาตามหาเนี่ย
พูดอะไรไหมตอนที่เราสวนกัน ไม่ได้พูด คือมีหนวดเหมือนกันใช่ไหม
คือแค่คือแค่หนวดก็เลยแยกไม่ออกเหรอคะเออนี่เห็นไหม
หรือเขาบอกว่าใหม่ที่มีหนวดอะแบบนี้เหรอคะ?
วันนี้นะคือเขาอะเอารูปเอารูปของใหม่นัทพลขวามือเนี่ย
มาให้ที่บ้านหลังเกิดเหตุดูบอกบ้านหลังนี้บ้านใหม่ใช่ไหม
เขาก็บอกไม่ใช่คือหลานชายเขาชื่อใหม่จริง
แต่ไม่ใช่หน้าแบบนี้ไม่ใช่ใหม่คนนี้ คนละใหม่กัน
แต่คือได้รับโทรศัพท์จากแม่ว่า มีคนมาตามหาชื่อใหม่วัดหลวงเหมือนกัน
เขาบอกว่าไปคุยกับเมียเขา แต่มันซึ่งว่ามันมันผิดใหม่คนละใหม่กัน
ซึ่งเขาเอารูปให้ดูแล้วมันไม่ใช่ใหม่นี้
แต่ทางนู้นเขาก็ไม่ยอมเขายืนยันว่าใหม่นี้มันเขาบุกเข้ามาในบ้านหรือโวยวายยังไงก็ยังไม่รู้
แล้ว ผมก็มาได้ครึ่งทางแล้วก็ น้องโทรไปบอกว่า น้าโดนยิง
ซึ่งเรากับใหม่จริงเนี่ยรู้จักกันไหม ไม่รู้จักกัน
แค่เจอกันแค่มองหน้าแต่ไม่เคยคุยไม่เคยอะไร
แถวนั้นเหมือนกันเหรอใช่ครับ บ้านห่างกันประมาณสองสามร้อยเมตร
มีปากเสียงมีปัญหาอะไรกับใครไหม ไม่เคยเลย ไม่มีเลยเรื่องนี้ ไม่มีเลย
เราคิดไหมว่าถ้าเราไม่ไปอยู่นครปฐมเนี่ยเราอาจจะโดนยิง
ก็โดนยิงก็ยิงตายฟรีผิดตัว
ทำยังไงล่ะทีนี้คุณรัชพร ใหม่บอกถ้าผมโดนยิงนี่ ค่ะ
ถ้าผมตายผมก็โดนยิงแบบยิงตายผิดตัวนะเนี่ย ตายฟรีเอาง่ายอะ
ท่านผู้ชมครับคุณออสซี่ไปทั้งที
คุยกับใหม่ตัวจริงที่คู่กรณีเขาต้องการเจอนะ นี่ นี่ใหม่เสื้อสีฟ้านี่ตัวจริง
ใหม่นัทพลอายุยี่สิบหกปีใหม่คนต้นเรื่อง
ใหม่บอกว่าถามว่าสาเหตุคืออะไรมาจากเรื่องชู้สาว
เนื่องจากผมเนี่ยไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งรู้จักกันผ่านทางโซเชียล
คุยกันได้สองวัน รู้ว่าเขามีแฟนแล้ว อ่าแต่คุยมาสองวันนะ รู้ด้วย
แล้วแฟนของผู้หญิงคนนั้นก็เลยท้าทายแล้วก็นัดให้ผมมาเจอ
แต่คู่กรณีเนี่ย ตอนมาเจอเนี่ย คือยังไม่ทันได้พูดอะไรกันเลย
แล้วไปยิงอีกบ้านหนึ่งไปยิงผิดบ้านเนี่ย
เพราะว่าบ้านผมกับบ้านนั้นอยู่คนละซอยอยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่คนละซอย
กูบอกว่าเดี๋ยวมันต้องมา อืม
เรื่องผู้หญิง อืม เรื่องเรื่องเรื่องอันเนี้ยคือ อันเนี้ยเราคือชื่อใหม่ที่เขา มาถามหา ครับ เขามา
ตามผู้หญิงเขาตอนแรกคุยในผู้หญิงอะ
ก็คุยกันแบบว่าเขาบอกเขาบอกไม่มีแฟน
คุยได้สองวันแล้วก็เขาก็มามาตาม
เข้าใจผิดไง ที่รู้ว่าคนคนนู้นเนี่ยคนชื่อใหม่เหมือนกัน ครับ คนละใหม่ พอคนละใหม่ปุ๊บก็เลยเป็นเรื่องเลยคิดว่าทางนี้โกหก ครับ ล่าสุดเจ้าหน้าที่รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับ
ที่ปรากฏในคลิปนะฮะท่านผู้ชมครับ

เป็นมีห้าคนเป็นผู้ชายสี่ผู้หญิงหนึ่งนะครับ
มีมือยิงนี่ชื่อในบอลนะฮะมีผู้หญิงนะชื่อบีนะครับ
หนีอยู่นะ อีกคนนึงก็สปร้ายนะครับที่ยังหนีอยู่เหมือนกัน
มามอบตัวแล้วนี่มีสองคน ก็คือตูนกับกัสนะฮะ
มอบตัวที่สพเสนาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะพาตัวตูนกับกัสเนี่ย
มาสอบปากคำเพื่อขยายผลอีกครั้งหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับพวกที่ยังหลบหนีอยู่
โดยเฉพาะในบอลมือยิงเนี่ยตอนนี้เท่าที่ทราบหนีออกนอกพื้นที่อายุทยาไปแล้วนะครับ
ทุกผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดแปดนาฬิกาเจ็ดนาที
เวลาในกล้องมันไวกว่าเวลาจริงสิบห้านาทีนะฮะเท่ากับว่าเวลาในวงจรปิดจริงๆแล้วเนี่ย
ถ้าเวลาจริงมันจะคือเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณ
นี่คือกลุ่มของผู้ก่อเหตุวันนี้ขี่จักรยานยนต์นะ
กลับออกจากบ้านหลังเกิดเหตุในรอบแรกที่ไปถามหาใหม่เอารูปให้ดูแล้วเขาบอกว่า
ไม่ใช่คนนี้หลานชายเขาชื่อใหม่แต่ไม่ใช่คนนี้นะแล้วมีปากเสียงกับทางฝั่งของบ้านหลังเกิดเหตุ
ในบอลมือยิงเสื้อฟ้านะครับแล้วมีผู้หญิงซ้อนท้ายอยู่คนหนึ่ง
มีสปายขี่จักรยานยนต์ตามหลังมีผู้หญิงเสื้อดำซ้อนท้ายด้วย
อีกมุมหนึ่งนะฮะเก้านาฬิกาสิบหกนาทีห้าสิบสองวินาที
อันนี้จะเป็นตอนที่มารอบสองแล้วมายิงใส่บ้านนั้นนะฮะ แล้วคนเจ็บไปสองคนนะครับ ค่ะ
หลังก่อเหตุแล้วก็จะเห็นในตูนเสื้อดำมีผู้หญิงซ้อนท้ายขี่จักรยานยนต์มุ่งหน้าหลบหนี
ในบอลมือยิงเสื้อฟ้าเนี่ยนะฮะก็จะมีผู้หญิงซ้อนท้ายขี่ตามหลังมา
ส่วนคลิปขวามือนะฮะอันนี้ตอนที่เขายิงนี่อันนี้ต้องดูตอนนี้เห็นไหม
จะเห็นว่านี่ เดินมาแล้ว มีปงมือปืนมีปืนมาแล้ว นี่จังหวะคลิป
คือคุณพี่เจ้าของบ้านที่ถ่ายก็คงจะแบบอาจจะมีการถ่ายไปแล้วก็หยุดไป
มันก็จะไปเห็นอีกทีก็ตอนเอาคนเจ็บขึ้นรถกัน
ตอนนี้ตามตัวพวกที่เหลืออยู่นะฮะโดยเฉพาะมือยิงนะครับ